ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาที่นี่เขาก็มีพิธีค่ะเขาจัดพิธีตำหมากถวายย่าโม
บรรยากาศจะเป็นยังไงดูเลยคึกคักขนาดไหนดูนี่ค่ะนี่คือที่บริเวณลานอนุสวรีเท้าสุระนารีเลยนะคะ
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมาจังหวัดนครราชศรีมาช่วงนี้คึกคักมากเลย
เนื่องจากว่าชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวเขาก็มักจะเดินทางมากราบไหว้ขอพรย่าโมกันใช่ไหม
เสริมสิริมงคลรับปีเสือทอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คืออะไรมีประชาชนบางส่วนนำเครื่องทำหมากสดเนี่ยเห็นไหม
คือที่ครกอย่างนี้ไม่ได้ตำส้มตำโชว์กันนะคะคุณ
แต่เขาเอามาตำหมากเอามาถวายให้กับย่าโมอะคุณ
ก็ไปสอบถามมาเลยทราบว่าพวกเขาเอาหมากสดมาตำขอพร
หรือว่าบางคนตำแก้บนนั่นเองก็คืออาจจะมีการขอพรอะไรไว้ว่าแบบถ้าสมหวังจะเอาถวายหมากพลูก็ว่ากันไป
เนื่องจากว่าย่าโมเนี่ยย่าน่ะท่านชอบเคี้ยวหมากสดนั่นเอง
ซึ่งบริเวณลานย่าโมตรงนี้ค่ะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าหลากหลายคนที่นำชุดหมากมาขายนะ
เขาบอกเฉลี่ยวันหนึ่งขายได้ไม่ต่ำกว่า หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ชุดเลยทีเดียว
ก็คือทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในบริเวณนั้นขายดิบขายดีไปด้วย
ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมอธิษฐานขอพรถ้าเกิดสำเร็จก็จะถวายหมากพลูหมากตำสดหรือบางคนก็จะถวายเป็นสบายให้กับแม่ย่าก็เลยก็มีเหมือนกัน
ค่ะนะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่พึ่งทางใจนะคะ